สดใสกันต่อนะฮะกับข่าวสารในข่าวเช้าสดใสนั่นเองนะครับ
นี้ช่วงนี้นะคะมาลุ้นถ้วยน้องแมวเหมียวกันหน่อย
เป็นแมวเหมียวเปอร์เซียด้วยนะคะ
แอบหนีเข้าไปอยู่ในเครื่องยนต์ของรถกระบะ

ทำให้เจ้าหน้าที่นี่ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะ

ใช่น้องแมวเหมียวนะคะเปอร์เซียค่ะ

สีดำเพศเมียอายุสามปีค่ะ
ติดอยู่ในห้องเครื่องรถกระบะของนายสำริทศรีม่วงอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ภายในบ้านเช่าหน้าสำนักงานสาธารณสุข
ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
นายสำริทเล่าว่าแมวตัวนี้วิ่งหนีสุนัขเข้าไปหลบในห้องเครื่องยนต์

แมวจากข้างใน ในสาธารณสุข ยายแกเลี้ยงเอาไว้แกแก่แล้ว
แล้วทีนี้แบบว่าตาแกก็ไม่ค่อยดีแกกลัวติดเชื้อแกก็ปล่อยให้อยู่ในบ้าน
แล้วมันก็เดินออกมาแมวมันไม่คุ้นอะแล้วหมามันก็ขับมานี่
พอหมาขับมามันก็หนีเข้ามาใต้ท้องรถ
ค่อยเคลียร์จะเอาอะไรจับมันมันจะกัด
แล้วมันก็วิ่งเข้ามาในเครื่องอีกทีเนี่ย ออกไม่ได้
เอาน้ำฉีดกันแล้วติดเครื่องกันแล้วเอาไม่ออก
คุณพี่เจ้าของรถเขาทำแล้วพยายามแล้ว
ยังไงน้องเหมียวก็ไม่ออกนะคะเอาน้ำมาฉีดน้องก็ไม่ออก
เพราะว่าน้องกลัวไงโดนสุนัขวิ่งไล่มานะคะ
ก็เลยตามเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุสมาคมวีอาร์กู้ภัยอ่างทอง
ก็พยายามที่จะหาวิธีเข้าช่วยเหลือก็ไม่สามารถช่วยแมวเปอร์เซีย
พันธุ์ผสมตัวนี้ออกมาได้เนื่องจากเขาตัวใหญ่
เขาตัวใหญ่นะคะทำให้ลำตัวติดอยู่ภายในแท่นเครื่องยนต์ค่ะ
ขยับก็ไม่ได้ก็เลยใช้วิธีถอดท่อลมหม้อ
กรองอากาศออกแล้วก็พยายามจะเอาแมวออกมา
แต่ตัวนี้เขากำลังตกใจเขาก็เลยคู่คำราม
เพราะว่าตัวเขาตอนนี้ก็บาดเจ็บด้วย
ที่หางตาด้านขวาถึงใบหูขวา
ที่สำคัญคือที่น่าสงสารก็คือ
อาการแบบนี้ก็ทำให้เขาตาบอดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำผ้ามาปิดปากแมว
แล้วก็ค่อยประคองอุ้มออกมาในสภาพอิดโรย

ขณะที่เจ้าของรถกระบะได้นำแมวมาใส่กรง

แต่ก็บอกว่าหากมีใครอยากได้ไปเลี้ยง

เพราะว่ากลัวเจ้าแมวตัวนี้กินไก่ชนที่เพาะเลี้ยงไว้
ก็เป็นแมวของคุณยายข้างบ้านนะคะ
เขาตกใจก็เลยวิ่งหนีเข้าไปหลบอยู่ในเครื่องยนต์
สงสารเขานะแต่ยังไงก็ช่วยเขาออกมาได้นะครับ